ติผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ปราจีนบุรีนะฮะ
หลังจากชาวบ้านโอ้โหนี่เขาบอกมีแสงประหลาด
แล้วแสงประหลาดเนี่ยมันพุ่งลอยเข้าไปที่บ้านร้างหลังหนึ่ง
ซึ่งมีคนตายสามศพโดยไม่ทราบสาเหตุ
เขาเชื่อกันว่าเป็นเมืองพญานาคเก่า
ใช่ไม่ใช่อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวรอดูจากตินะฮะ
แต่ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
คนที่คลานเมื่อกี้ป่ะ ถูกต้องนี่เห็นไหมทูบเทียนเต็มมือเลย
เขาเรียกว่าอาจารย์เริงอาจารย์เริงยมทูตนี่ฮะ
มาทำพิธีนะฮะหลังจากชาวบ้านเขาบอกโอ้โหเขา หวาดกลัวกันเหลือเกิน
มีแสงอะไรไม่รู้ลอยไปที่บ้านที่มีคนตายสามศพโดยไม่ทราบสาเหตุ
พออาจารย์เริงทำพิธีเสร็จจุดทูบจุดเทียนท่องคาถา ค่ะ
นี่ฮะ อาจารย์เริงก็ มีอาการเหมือนที่เห็นเมื่อกี้ อ่า อืม
หลายคนบอกเมืองลับแลหรือเปล่า อืม
บ่อบาดานอยู่ใต้ดินเนี่ยอาจารย์เริงทำพิธีแล้วก็บอกกับทุกคนว่า
ตรงนี้มันมีพญานาคตัวใหญ่สีเขียวชื่อศรีนาคา
อยู่ใต้บาดานแห่งนี้ ใครปฏิบัติไม่ดีจะมีอันเป็นไป
แล้ววันนี้ก็มาให้โชคให้ลาบลูกหลานด้วย อืม
นี่เห็นไหมพญานาคเลื้อยไปแล้วชาวบ้านต้องไปจับกันไว้นะฮะ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพญานาคจะเลื้อยไปไกล เดี๋ยวจะตกน้ำตกท่าไปนะ
แล้วมันมีช่วงที่แบบมาให้โชคลูกหลานด้วยนะ โอ้เป็นไงคะ
นี่ไง อันนี้เขาให้ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะ นี่นะตอนนี้เหรอ
เอาแล้วแล้วมีคนตามแล้วแล้วได้ไหมถูกไหม เห็นเห็นบอกตามหาอาจารย์เริงกันอยู่
เออทำไม สองสองมา เออนี่อะไรเนี่ยอาจารย์บอกอันนี้เห็นไหม อ่า
ห้ากับสองหรืออะไรหรือรวมกันได้เจ็ดเอาลดอีกแล้ว
ลดเหลือหกเหลือหนึ่งโอ้โหนี่ โอ้โหเนี่ยแต่อันเนี้ยน่ากลัวกว่าไม่ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลอีก
พูดเข้าไปเนี่ยโอ้โหแล้วคุณป้านี่แหม ลูบเนื้อ ลูบตัวเห็นไหม โอ้สาธุโอ้โหลูบหัว เออนี่ โอ้เด็ก หนู เอ้ย เต็ม เต็มเลยเต็มเต็มเลยค่ะ โอ้ เด็กเด็ก อืม
เอาเป็นว่าไอ้มือไม้ที่ที่อาจารย์เริงชูขึ้นมาเนี่ย ท่าทางจะแบบไม่น่าจะเข้าเป้าเท่าไหร่ อืมค่ะ
ดูเลขในขันเห็นไหมฮะ คือความจริงตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ ไหนคะ
ผมก็ตัดสินใจว่าเออเราเอามาเสนอวันนี้ก็แล้วกัน หลังสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปแล้ว ค่ะ
ตกใจนึกว่าพี่อุ๋ยจะพูดว่าไปตามเหมือนกันเลขนี้ อ๋อค่ะ ไม่ได้ตาม
เกรงว่าเดี๋ยวจะหาว่าแหมมาทำให้งมงายอ่า
ก็เลยเอาแบบหลังสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วดีกว่า
เพราะว่าเราให้ติลงพื้นที่ด้วยอ่าแม่นไม่แม่นอย่างไรก็
อาจารย์เริงก็ให้คำตอบเรียบร้อยค่ะคือเอาเป็นว่าเรื่องหลักเนี่ยก็คือ
บ้านหลังหนึ่งนี่ฮะหลังนี้ฮะในพื้นที่ตำบลย่านตรี
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีมีคนตายสามศพโดยไม่ทราบสาเหตุ
โอ้โห แล้วชาวบ้าน บอกว่าเห็นแสงประหลาด นะฮะ
มันพุ่งเข้าไปลอยเข้าไปแล้วหายไปในบ้านร้างหลังนี้
มทูตมาทำพิธีอาจารย์เริงบอก มีเมืองบาดานอยู่ใต้บ้านหลังนี้
อืม มีพญานาคอยู่ชื่อศรีนาคา อ่า วันนี้ติครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านที่คนเห็นแสงไฟประหลาดแบบพุ่งเข้าไปแล้วก็หายไปเลย
เขาบอกที่เห็นแสงไฟพุ่งมาแล้วหายไปเนี่ย
อยู่ตรงที่เครื่องโยกน้ำบาดานนะฮะ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่บ้านร้างสองชั้นหลังนี้
ยังมีสารพระภูมิเจ้าที่อยู่เลยนะครับอยู่ติดกับบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับ
นี่วันนี้นี่ตรงนี้ฮะ ที่ชาวบ้านบอกเห็นแสงเนี่ยพุ่งแล้วก็ลอยหายไป
วันนี้ชาวบ้านมาถางย่านะฮะมาปรับแต่งพื้นที่กันแล้วนะครับ
คนที่เห็นดวงไฟประหลาดนะครับชื่อธนทรนะฮะ
บอกว่าเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนตอน ห้าโมงเย็น
ออกมาซื้อของที่ร้านค้าในหมู่บ้าน นี่อยู่อยู่ปัสสาวะ
ธนทรบอกผมก็เดินมาที่ป่าย่าแถวนี้ แล้วเหลือบไปเห็นดวงไฟปริศนาลอยอยู่ในป่าย่า
สีนวลขาวขนาดเท่ากำปั้นได้
ที่ดวงไฟดวงนี้จะพุ่งลงด้านล่างแล้วหายไป
พอเดินเข้ามาดูเนี่ยอยากจะรู้มันคืออะไรเจอเครื่องโยกน้ำบาดาน
ชาวบ้านบอกว่าบริเวณนี้มีบ่อบาดานนะฮะก็เลยมารื้อหากันดูแล้วพบว่ามีบ่อบาดานจริงนะครับ
รุ่งขึ้นชาวบ้านมาตัดย่านะมาแพ่วถางให้มันเรียบร้อย
แล้วก็เจอบ่อน้ำขนาดใหญ่อีกก็เลยเอ๊ะมันยังไงกัน
เพราะว่าดวงไฟดวงนั้นมันพุ่งลงตรงแถวบ่อน้ำบาดาน
เลยไปเชิญอาจารย์เริงมาทำพิธี อาจารย์เริงบอกนั่นคือพญานาค
ธนทรบอกผมไม่ได้เมานะ วันนั้นผมเห็นกับตาจริงๆนะฮะ ค่ะ ก็มีความรู้สึกกันแหละเหมือนขนแขนขนอะไร ลุซ่าแต่ก็พูดอะไรไม่ออก
พูดอะไรไม่เป็น ก็เห็นแกอาจารย์แกทรงแกก็ เลื้อยจะเลื้อยลงน้ำ ตอนนั้นเราคิดว่าอาจารย์เป็นอะไรครับ
ก็ แกบอกว่าจะไปแล้วนะปู่จะไปแล้ว
เรารู้ไหมเขาเป็นอะไรครับ ก็น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหละ
นี่ชาวบ้านที่เจอดวงไฟประหลาดนะฮะ ค่ะ
เจอเมื่อเย็นเย็นเมื่อวันก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
เอาติก็เลยไปหาอาจารย์เริงเลยนะฮะ
อาจารย์เริงนี่ ติไปหาเลย
เพื่อให้อาจารย์เริงช่วยมาทำพิธีสื่อกับพญานาค
ให้อีกสักทีได้ไหมอยากจะแบบเอาให้แน่เลยว่า
เออมันใช่ใช่ไหมอาจารย์ อาจารย์ก็มานะครับอาจารย์เริง
อาจารย์เริงบอกนี่มีเครื่องรางของขลัง
มาด้วยกริดนี่นะฮะเหน็บกริดมาเลยอาจารย์เริงบอกติ
ติต้องไปหาดอกไม้ทูบเทียนบุหรี่เหล้าขาวมายกขันก่อนนะ
ถึงจะทำพิธีได้ ติก็ไปหามาจัดให้เรียบร้อย อืม
ตามคำสั่งของอาจารย์เริง
จากนั้นอาจารย์เริงก็ทำพิธีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้นั่งนั่งทำพิธีกันเลยนะคะพี่
อ่านี่เห็นไหมเมื่อวานนี้เลื้อยเลยนะ
ค่ะเดี๋ยวดูวันนี้จะเป็นยังไงเอาติให้อาจารย์ทำสิติ
ตินี่ยังไงเนี่ยเห็นไหมถูกต้องนี่ต้องยื่นให้อาจารย์เริง
อย่างนั้น ไม่ไม่อาจารย์กำลังแนะนำพี่ติว่าต้องทำแบบนี้
ต้องอธิษฐานอะไรยังไง หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับ
อาจารย์เริงมีอาการอีกแล้วครับ
เอาเหรอคะ นั่งสมาธิท่องมนต์คาถาสักแป๊บเดียว
อาจารย์เริงมีอาการคล้ายกับจะอาเจียน โอ้เหรอคะ
เสียงกลายเป็นเสียงคนแก่
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ
อุ้ยนี่มาแล้วมาแล้ว อ๋อค่ะค่ะ
คิดว่าแกกรนหรือเปล่า แกนิ่งเงียบไปนาน
แต่ไม่ใช่ฮะแกเริ่มจะเหมือนอาเจียน
โอ้โห ทีแรกยังนึกว่าหมอปลามา
หมอปลาไม่ได้มามีแต่อาจารย์เริง ค่ะ
บอกว่าเขาคือพ่อปู่พญานาค
พ่อปู่พญานาคแก้วนาคานะฮะ
เอาเดี๋ยวก่อนสรุปพี่ติไม่ได้คุยกับอาจารย์เริงแล้วนะ

สุดท้ายพออาจารย์หายมาเป็นปกตินั่งลงนั่งเล่าให้ฟังนะตอนติถามอะไรด้วยเนี่ย
บอกว่าพ่อปู่พญานาคแก้วนาคาอายุประมาณ สามพัน

อยู่ในบ่อน้ำบาดานนั่นแหละ

ด้วยการทำให้เห็นแสงประหลาด
แล้วที่มาปรากฏให้เห็นเนี่ยต้องการมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้าน

พ่อปู่พญานาคยังได้เอาทองเอาของมีค่าต่าง
ฝังไว้ใต้ผืนดินแถวนี้สองจุดด้วยกัน
คือใต้ต้นมะปรางกับจอมปลวก
ซึ่งมันลึกเกือบสองเมตร

คนที่มีบุญวาสนาเท่านั้นถึงจะขุดเจอ
โอ้โหแล้วอย่างนี้เดี๋ยวชาวบ้านจะไปขุดหรือเปล่าเนี่ย

แล้วปู่แก้วนาคายังบอกว่า
เดิมเนี่ยเคยอยู่ที่อุดรธานี
มีเมียนะชื่อเทพสำริท
มีลูกสาวชื่อแก้วมณี
หลังจากนั้นก็ชวนกันว่ายน้ำมาอยู่ที่นี่

อาจารย์เริงบอกว่าอย่างนี้ติแบบถึงกับคนลุกสู้

เดี๋ยวจะพากันกลับไปเยี่ยมบ้านที่อุดรธานีนะ

นี่เลยฝากบอกเอาไว้หน่อยนึง

นี่เห็นบอกปู่นาคาเขามีเมียมีลูกใช่ไหม

ปู่ก็เลยบอกไม่มีหรอกเมียน้อยมีแต่เมียเยอะ
ไปกันใหญ่เลยทีนี้ติก็เลยถามย้ำว่าเมียปู่ไม่รู้เหรอว่ามีเมียน้อยมีเยอะอะไรเนี่ย

อันนี้ อัน อันนี้คือปู่มาใช่ไหมครับ อ๋อปู่อันนี้ปู่ปู่เป็นใครอะครับผม เจ้านา

นี่บ่อน้ำนี่เลยลูก
อยากจะสร้างให้มีบารมีกันทุกคนทุกให้โชคให้ลาภกัน

ไม่คือปู่อยากจะให้เขาตั้งสงตั้งศาลอะไรแบบนี้ไหมนะ

เรามาให้เขาสร้างก่อนไม่ได้ แล้วเขาจะรวยกันยังไงครับปู่ ต้องเสี่ยง
เอาคนลูกสาวหน้าตาดีหนูจะเอาไหมเราจะยกให้ อืมหนูต้องไปอยู่ด้วยนะ หนูจะถ้าหนูจะเอาหนูต้องไป หน้าตาดีเหรอ หนูมีเมียแล้ว
นี่พ่อปู่นาคาจะยกลูกสาวให้ติ
ติรีบบอกเลยผมมีเมียแล้ว

ปกติติไม่บอกอย่างนี้นะ เอาติก็เลยถามต่อเอาทางหลักวิทยาศาสตร์หน่อย
ผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเหลือเกินบางคนบอกติขุดติต้องขุดแล้ว
อย่าเพิ่งติรอพี่ด้วยเดี๋ยวพี่ไปขุดด้วย
ทุกผู้ชมครับปู่นาคาเนี่ยนะที่ติถามไปเนี่ยว่าเอ๊ะตกลงแล้ว
เออทำไมถึงมีคนเสียชีวิตสามศพที่บ้านหลังนี้นะปู่แก้วนาคานะ
บอกว่าที่เสียชีวิตเนี่ยเพราะไม่เคารพปู่ไม่รักษาสัญญา แต่นี่ต้อง อืม
ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วยนะอันนี้ทางอาจารย์เริงแก
อะไรยังไงของแกก็ไม่รู้นี่ฮะติขุดจริงนะฮะ ตรงใต้ต้นมะปรางอะนะ
กับอีกจุดหนึ่งที่ปู่นาคาเขาบอกเอาไว้แถวเครื่องโยกน้ำบาดานแถว
บ่อน้ำอะไรของเขาเนี่ย นี่ไง แล้วเป็นไงล่ะแล้วเจออะไรไหมอะพี่อุ๋ย
เนี่ย อ่าเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน คือระหว่างที่คุยคุยกันอยู่เนี่ย เออไง
พ่อปู่แก้วนาคาเนี่ยท่าทางที่เหมือนพญานาคเลยเนี่ยนะฮะ ก้มหน้าลงไป
ดูดน้ำในขันนี่แล้วพ่นพูดออกมา นี่เห็นไหมล่ะเงยหน้า ใส่พิติเหรอคะ
แล้วก็พ่นน้ำออกมาปูดออกมาเลย อืมนี่นี่นี่ติอยู่ทางนี้ แม่เห็นไหมฮะ ไหนคะ
บอกนี่คือการเล่นน้ำทำให้เกล็ดชุ่มชื่น ติบอกติตกใจเลยนะฮะ อืม
น้ำ

อันนี้คือเล่นน้ำ ปู่แล้วปู่ชอบเล่นน้ำใช่ไหมเนี่ย เล่นน้ำปู่เล่น
โอ้ย ผมเลยเห็นใจติจริงๆนี่ตินี่เกาหัวเลย อืม ไม่ปาดหรือเปล่าครับคืออาจจะเช็ดน้ำที่ที่กระเด็นมาที่หน้าหรือเปล่า เอออาจจะมีจัง เออ
สุดท้ายนี่ฮะ พูดสุดท้ายปูหงายหลัง หงายหลังเลย

พอลุกขึ้นมากลายเป็นอาจารย์เริง อ้าวเหรอคะ?
ตายแล้วโอ้โหตายแล้วเห็นไหมเนี่ย โอ้โห อาจารย์เริงบอก ก่อนพญานาคจะเข้าร่างเนี่ยมันร้อนไปทั้งตัว
แล้วที่คุยกันอยู่เนี่ยบางทีก็รู้สึกตัวบ้างบางทีก็ไม่รู้สึกตัว
พญานาคเนี่ยจะสื่อด้วยภาษาเทพ แล้วก็จะแปลผ่านร่างของอาจารย์เริงเป็นภาษามนุษย์
เรื่องฝังของมีค่าฝังทองคำอะไรไว้พวกนี้เนี่ยอาจารย์เริงบอกอาจารย์เริงกับชาวบ้านคงไม่มาขุดนะ

ต้องรอให้ ผุดขึ้นมาเอง หรือรอให้เจ้าของตัวจริงเนี่ยเขาได้เจอ สื่อสาร แบบว่าเขา สื่อสารกับเราอะ
อันนี้เรื่องที่อาจารย์เริงเขาบอกนะครับ สุดท้ายเพื่อพิสูจน์เรื่องดวงไฟประหลาดนะครับทุกผู้ชมครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยที่ติคุยกับอาจารย์เริงนะ ช่างภาพของเราก็เอากล้องไปตั้งบันทึกภาพเอาไว้
จุดที่ชาวบ้านบอกเห็นดวงไฟประหลาด ตั้งกล้องตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็น ไม่เจอ
นี่ฮะ อ้าว ก็สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อ เราแค่ลงพื้นที่ไปพิสูจน์ให้ทราบว่าเออตกลงแล้วมันเห็นหรือไม่เห็นอะไรยังไงบ้าง
เห็นก็ไปดูคอมเมนต์ คุณผู้ชมเยอะมากเลยนะคะ คือเยอะมากเลยอะก็หลายคนก็ถามว่าเมื่อไหร่พี่อุ๋ยจะอ่านจบสักที